แล้วในรถเนี่ยมีพระนั่งมาด้วยค่ะ
แล้วปรากฏว่าไฟมันไหม้

นี่ค่ะคุณผู้ชมเห็นสภาพไหม
เอาจริงนะถ้าเกิดว่าเปิดมาที่ตรงนี้

แต่เนี่ยค่ะสภาพที่ไฟไหม้รถเก่งนี้

ตอนที่นั่งมาขับมาตอนแรก

นี่อยู่ตรงถนนสายทรัพย์ใหญ่เทพสถิตค่ะ
นนจำปาที่จังหวัดชายภูมิ

ไปฉีดฉีดเพื่อดับไฟ

แต่ว่ารถน่ะไหม้โอ้โหดูสิ

ถามหลวงพ่อสมเตรณโยค่ะ
เป็นพระที่นั่งมาในรถคันนี้
พระท่านบอกว่าก่อนที่จะเกิดเหตุนะ

ทีนี้พอขับขับมาเนี่ย
จู่ไฟมันลุกไหม้จากใต้ท้องรถ

ที่เหลือพระในรถก็พากันกระโดดหนีตายค่ะ

ไฟลุกไหม้จนเสียหายทั้งคันแบบนี้

คือรถอาจจะต้องเข้าไปซ่อมอยู่แล้ว

แต่ก็ยังโชคดีที่ในรถหนีลงมาได้ทัน